ให้กำลังใจคุณผู้ชมทั่วประเทศต่อเลยค่ะราคาน้ำมัน
เช้านี้มีข่าวดีค่ะคุณผู้ชมมีข่าวดีราคาน้ำมันนะคะ
มาดูหน่อยค่ะเอ๊เมื่อวานมีใครเติมหรือยังนะ
คนแถวเนี้ย ก็เติมตั้งแต่วันก่อนแล้วไง เติมตอนขึ้น
อะไรเอ่ยคนอะไรเอ่ยเติมน้ำมันตอนราคาขึ้น
เออใช่หักลบกลบหนี้แล้วก็ยังขึ้นอยู่ดีนะคะ
มาดูราคาน้ำมันเช้านี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ลดลงทุกชนิด สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะ
เท่ากับว่าหน้าจอเลยค่ะดอมช่วยดูหน่อย สายตาสั้น
ทุกประเภทเลยนะลดลงสี่สตางค์เอ่อสี่สิบสตางค์ต่อลิตรครับค่ะ
เบนซินเนี่ยสี่สิบห้าบาทหกสิบหกสตางค์ต่อลิตรครับแล้ว ทางขวาจอเลย ครับ ก็นี่แหละฮะ ค่ะ

เติม อี แปดห้า ก็ตอนนี้ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ครับ
เมื่อก่อนตอนซื้อรถคันนี้แรกๆนะตอนนั้นน้ำมันสิบกว่าบาทเองอะ ปีแปดสิบ้ ห้า นะคะโอ ครับ
ทีนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปดูตลาดโลกดูเหมือนว่า
จะสวนทางกับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเมื่อวานนี้นะ เพราะว่ามีการ
ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะเป็นผลพวงมาจากความกังวลว่า
เขาจะไม่เพิ่มกำลังการผลิตมากนักแปลว่าอะไร demand supply ค่ะ ก็คือ บรรดา ประเทศกลุ่มผู้ผลิตน้ำมัน
จะยังไม่เพิ่มการผลิตนะ ใช่ค่ะแต่ว่าความต้องการใช้ปริมาณ
มันยังคงสวนทางกันก็คือปริมาณสูงอยู่เนี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามาดู
ราคาน้ำมันในตลาดหลักของไทยอย่างดูไบแล้วก็สิงคโปร์ค่ะลดลงนะคะ
กลับมาที่ไทยคุณผู้ชม อะมีการแชร์คลิป
มายก็อด เอ้าไม่ได้อยู่ในทุ่งนาเหรอเนี่ย
ไม่ค่ะเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไป

เขตเทศบาลนครตรังที่จังหวัดตรัง
เป็นการสะท้อนยุคราคาน้ำมันแพง

ควายไม่ต้องเติมน้ำมันควายเติมย่าให้อย่างเดียวเลยนะคะ

ตอนนี้ดูนะคะ อยู่แยกหอนาฬิกาตรังค่ะ

แดงด้วยค่ะ นี่พี่ขอตั้งกลางไม่ต่อใส่กลางไม่ต่อ นี่

ไปเติมน้ำมันจะเอารถออกไปไหนอีกครั้งหนึ่ง
ก็คิดแล้วคิดอีก ก็เลยคืนสู่สามัญซะเลย
ใช่ค่ะขี่ควายไปกินบะหมี่เย็นตะโฟที่ร้านโกยวดนะฮะ
ข้างโรงแรมตรังนะฮะทีมข่าวก็เลยพยายามควานหา
ใครหนอเป็นคนขี่ควายแล้วเจ้าควายตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
ครับในที่สุดเราก็หากันจนเจอค่ะคุณผู้ชม
คนที่ขี่ควายชื่อว่าคุณสมเกียจขวัญมงค์นะคะ
ฉายาไอ้คล้าวเมืองตรังเมืองซังนี่
เมืองครั้งเมืองครั้งเมืองครั้งอายุสี่สิบสามปีนะคะ
ส่วนควายชื่อว่าเจ้าใบเงิน เป็นของสมาชิกอบจจังหวัดตรังนะคะ ครับ
ทีนี้ไอ้คร้าวเมืองตรังหรือว่าคุณสมเกียรติเนี่ยซึ่งเป็นคนดูแลควายบอกว่า
ขี่ควายไปในเมืองระยะทางไปกลับจากบ้านกว่า สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ
เพราะอะไรหนึ่งอยากสร้างสีสันให้กับคนตรังนี่ คนตรังนะคะ
อีกอย่างหนึ่งเป็นการประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็อยากกินบะหมี่เย็นตะโฟ
อันนี้แหละน่าจะเป็นเป้าหมายหลักนะคะเพราะว่าเป็นร้านของเพื่อน
ก็เลยแวะไปกินนะคะระหว่างทางก็มีแต่คนชื่นชอบชื่นชม
และยังขอถ่ายรูปรวมทั้งอ้าวสร้างรายได้ด้วยซะงั้น
ให้ติ๊บด้วยอะให้ติ๊บค่าถ่ายรูปคนละร้อย เอออะ อ๋อ
ดีนะคะดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฝากไอ้คล้าวเมืองตรังดูแลด้วยนะคะ
กลัวว่าเดี๋ยวมันจะตะเลิศเสียงตรงเสียงแตรเสียงหมาเห่าเหมือนครั้งก่อน
ใช่โอ้โหชอบเวลาพี่ปุ้ยแหล่งใต้มากเลย ทำไมอะ
แหล่งใต้แล้วสมเป็นสมเป็นคนเมืองใต้ หยอกหยอกหยอก
สมเป็นควายเมืองจันทร์ตีปากเลย โอ้ยสลับกันน่ากลัวเหลือเกิน